อย่างไรก็ตามนะคะมีผู้ชายคนนึงเขารอแล้วแล้วเขาเสียใจ
เพราะว่าข้อความที่ตอบกลับมาคือเขาคุณสมบัติไม่ผ่านนะคะ
เป็นพ่อค้าขายปลาทูค่ะทำยังไงล่ะคะ
ความผิดหวังมันเกิดขึ้นแล้วปนกับความโมโหด้วย
เอาปลาทูที่ตัวเองขายนั่นแหละลากมาเลยลากมาเผา
เผาประชดเอไอซะเลยให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ต้องทำอาหารกันแล้ว ออกมา
แด่ระบบ เอ ไอ ครับ คือผมไม่เข้าใจว่าระบบของท่านมันดีตรงไหน
ท่านเคยลงมาดูบ้างไหมครับว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
ท่านเคยลงมาดูบ้างไหมท่านมีอำนาจทำอะไรก็ได้
ลองลงมาสิครับลองมาดูว่าประชาชนเขาเดือดร้อนยังไง
ลงมาดูบ้างสิครับว่าระบบของท่านมันผิดพลาด
ท่านได้แต่นั่งวิชาการหลักการว่าระบบของท่านดี
ลองลงมาดูครับมันดีจริงอย่างที่ท่านพูดหรือเปล่า
ประชาชนเดือดร้อนกันไปหมด คนค้าขายตลาดปิด
โดนตัดสิทธิ์บอกว่ากิจการท่านสามารถไปต่อ
ไปต่อยังไงวะตลาดปิด บางคนไม่ได้เป็นเกษตรกร
ยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เขาเป็นเกษตรกร ความยุติธรรมมันมีบ้างไหมเนี่ย นี่
มันอยู่เนี่ยมันอยู่ในนี้เนี่ยมันอยู่ในนี้เนี่ย
มันรู้สึกแบบท้อนะเหนื่อยนะ อยากเป็นคนดีนะ ของสังคมเนี่ย
แต่มันเหมือนแบบโดนเอารัดเอาเปรียบอะ แล้วก็ฝากไปถึงไอ้พวกที่แบบว่า
มีอันจะกิน ไอ้พวกสมัครเล่นๆอะ หรือไอ้พวกที่ไม่มีสิทธิ์จะได้รับอะ
แต่มึงเก่งในด้านกรอกข้อมูลรู้วิธีในการกรอก
มึงมาแย่งพื้นที่คนที่เขาเดือดร้อนจริง
ทำมาค้าขายกันจริงจริงอะ มึงรู้ไหมอะไรน่ากลัวกว่าโควิด
ก็ความเห็นแก่ตัวของพวกมึงอะ กูฝากให้มึงไปคิดกันด้วยนะ นะ
คุณเขาเรียบเรียงข้อมูลมาเป็นอย่างดีเลยอะอืม
เป็นขั้นเป็นตอนฟังแล้วเราก็นึกถึงใจเขาเลย
เข้าไปในใจเขาที่เขาทุบอกซ้ายเนี่ยมันจุกนะ มันจึกเลยนะ
แล้วคือจะบอกว่าสะท้อนปัญหาสังคมได้ดีมากสะท้อนปัญหาสังคมได้ดีมาก
ที่พูดมาคุณถูกหมดเลย ถูกหมดเลยและภาพด้านซ้ายที่เราให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน
คือช่วงที่เขาเอาสินค้าที่เขาเคยขายแล้วตลาดมันปิดแล้วถ้าตลาดมันปิดเขาจะไปขายที่ไหนล่ะ
เขาไม่มีจุดขายค่ะเขาก็เลยเออเอามาเผาแบบนี้เลยเอามาเผาทั้งแข่งแบบนี้เลย
และคุณผู้ชมนะจะเห็นว่าช่วงที่เขาเผาลูกสาวก็บอกยายายา
แล้วก็จะมีสักครู่เนี่ยคุณแม่คุณแม่เขาเองแหละคุณแม่ผู้ชายคนนี้เข้ามาห้ามมาดึง
ไม่ให้ทำแบบนี้เนี่ยนะคะ คลิปคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
หลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจผู้ชายคนนี้ พูดถึงเรื่องคำตอบ
คำตอบเฉพาะตัวผู้ชายคนนี้นะยังไม่มีคำตอบเนี่ยนะคะ
แต่มีความเคลื่อนไหวเบื้องต้นจากกระทรวงการคลังช่วงบ่ายนี้เนี่ยนะคะ
ช่วงบ่ายบ่ายเมื่อวานนี้ขออภัยค่ะเขาบอกว่าเอาข่าวก่อน
ข่าวก่อนว่าหลังจากที่มันมีดราม่าเกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียว่าคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆไม่ได้เงินช่วยเหลือ
ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ทางกระทรวงการคลังเตรียมทีมลงพื้นที่
รับฟังความคิดเห็นประชาชนโดยเฉพาะคนที่พลาดสิทธิ์เปิดโอกาสให้ร้องเรียน
มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ด้วยถ้าใครเข้าไปไม่ถึงก็มาหาเลยที่กระทรวงการคลัง
จัดจุดรองรับไว้ที่โรงอาหารคือตอนแรกเขาเผยแพร่ข่าวออกไปแบบนี้
ต่อมาค่ะนายลวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
กระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยว่า เรื่องการจัดเตรียมพื้นที่รับคำร้องที่มีการเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย
มันไม่เป็นความจริงฟังแบบนี้นะคะภาพเมื่อสักครู่นี้ใครหลายคนอาจจะเห็นแล้วดูมีความหวัง
เราไปร้องเรียนได้ ฟังนะคะคำตอบได้ออกมาแล้วไม่เป็นความจริง
โดยการร้องเรียนหรือการอุทธรณ์จะเริ่มดำเนินการพิจารณาหลังจากที่ผู้ลงทะเบียนทั้ง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนถูกพิจารณาไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โดยคาดว่าจะเริ่มดำเนินการเกี่ยวกับการอุทธรณ์หรือรับคำร้องเรียนได้ สิบเก้า เมษายนนี้
ทางกระทรวงการคลังจะเพิ่มปุ่มเมนูขึ้นมาเขียนคำว่าอุทธรณ์ แล้วก็กรอกข้อมูลเบื้องต้นลงไปอีกและทางกระทรวง
จะพิจารณาอีกครั้งนะคะ ย้ำนะคะการเตรียมสถานที่รับ
ร้องอุทธรณ์ไม่มีนะคะ อุทธรณ์ได้ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
ดอทคอม สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่อง
นายลวรนก็บอกว่ามันไม่จริงเหมือนกันเพราะมีในโลกโซเชียลมีเดียมีการแชร์
บอกว่าแชร์เป็นเทคนิคเทคนิคคนที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท
จากเราไม่ทิ้งกันเนี่ย ง่ายไม่ต้องลงทะเบียนบางคนไง
คอมพิวเตอร์ไม่เป็นแล้วเนอะไม่รู้จะทำยังไง
โทรไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่เป็นสายด่วนของรัฐบาลนะคะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เขาบอกว่าแค่โทรไปแค่นี้ได้รับเงินทันทีค่ะ
ต่อต้านข่าวปลอมตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
มันไม่เป็นความจริงแล้วก็เตือนด้วยประชาชนที่แชร์ต่อต่อกันไป
ระวังนะคะมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์ค่ะเนี่ยค่ะ
ข่าวปลอมยืนยันแบบนี้ค่ะ อืม เรื่องที่เกิดขึ้นกับพ่อค้าขายปลาทูเนี่ย
หลายคนส่งข้อความมานะคะบอกว่ามันจึ๊กมันโดนใจมาก
พูดถูกทุกข้อเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเกิดวิกฤตแล้ว
ข้อมูลขนาดใหญ่สำคัญมากนะคะที่จะช่วยเราได้
ให้ทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินการโดยเร็วมากยิ่งขึ้น ฝากด้วยค่ะ